เราอะไรอย่างเงี้ย อย่างช่วงนั้นที่คนปักใจเชื่อไปแล้วว่าเป็นเราอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง หนูรู้สึกว่ามันตลกดีค่ะเพราะว่าข่าวเนี้ยเป็นข่าวแรก ในชีวิตหนูที่แบบว่าตั้งแต่เข้าวงการ
มาหนูก็รู้สึกว่าเออก็เป็นประสบการณ์แปลกใหม่ดีค่ะ เรากังวล
ไหมคะพอมันออกมาแบบว่าเป็นเราเลย ไม่นะ เพราะว่าหนูรู้ว่าหนูอะไม่ได้ทำหนูก็เลยไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ค่ะ จริงเหรอ หนูไม่เห็นว่าด่าแต่หนูเห็นว่าแบบเหมือนเดาว่าเป็นหนู อืม แต่โซเชียลก็ด่าไปแล้วด้วย
มากกว่าค่ะ โดยส่วนตัวเคยรู้จัก ฝั่งทาง นู้นไหม เออไม่เลยค่ะ ไม่แม้แต่คนเดียวเลยจริงๆ มองว่ามันเป็นการเหมือนสกัดดาวรุ่งเราไหมข่าวที่ออกมาแบบเนี้ย ไม่นะคะ เพราะว่า ด้วยที่ว่ามันไม่ใช่หนู
หนูก็เลยรู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีการสกัดดาวรุ่งอะไร
ผู้ใหญ่ว่ายังไงบ้างพอเห็นข่าวนี้แล้ว ไม่มีใครว่าอะไรหนูนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาก็รู้แหละว่า

จริงๆแล้วมีคนรู้จักเราจากข่าวเพิ่มขึ้นไหมแบบต้องไป search หาอะไรเงี้ยเออมี

ใช่มะเอาถึงว่าเป็นทางสังคมก็ดีกว่ามันเองถูกไหม
มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย เออ
อย่างนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เอาจริง ๆ ไม่ได้รับมืออะไรเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่า
มันตลกอะมันเฉยๆมากกว่าค่ะไม่ได้รู้สึกอะไร
อยากหาต้นต้นตอข่าวไหมคะว่าข่าวนี้มา

อย่างเลยค่ะ แสดงว่าไม่ติดใจอะไร

อย่างในไอจีเรามีคนเข้ามาแบบ ด่าอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม ไม่
มีเลยค่ะ ไม่มีใครด่าไม่มีใคร inbox เข้ามาเลย
ส่วนใหญ่จะแบบเป็นด้านเพื่อนสนิทมากกว่าที่แบบเฮ้ยมีข่าวแบบนี้นะจริงหรือเปล่า
เพราะเพื่อนสนิทคือกล้าถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ กล้าตอบว่าไม่ใช่ เออ
ทางครอบครัวล่ะคะได้มีถามเราบ้างไหมคะครอบครัวเรา
ไม่ค่ะ ส่วนตัวพ่อแม่แล้วขำกับขามากกว่าค่ะ
เขาบอกว่าเออเราก็เข้าวงการนี้ประมาณ ห้าหก ปีแล้วนี่ก็เป็นข่าวแรกของเรา
ก็เออเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเพื่อนนักแสดงในช่องหลายคนก็โดนโยงไปเกี่ยวเหมือนกันได้มีการพูดคุยกันบ้าง

เอาจริงๆคนที่เกี่ยวยงคือเขาก็ไม่ได้ซีเรียสกับเขาเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่เขาเหมือนกันค่ะ
ส่วนตัวที่ไม่ซีเรียสเพราะสำหรับเราหัวใจเรายังว่างหรือเราเรามีคนดูแลอยู่ยังไงไหมคะ
โสดค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่หนูซีเรียสอะไรเท่าไหร่ค่ะ
ตัดปัญหามีคนรู้ใจไปเลยไหมคะจะได้

ไม่มีนะคะ หรืออาจจะมีแต่ไม่รู้ หรือ เปล่า?เออจริงๆ
สเปคของเราต้องเป็นแบบแนวๆไหนยังไงครับแม่

ไม่มีเลยค่ะ จริงๆ

ไม่มีใครทักมาหาหนูหรืออะไรเลยจริงๆนะคะ

หลังจากนี้พอเราประกาศปุ๊บก็ ถ้าเกิดมีคนเข้ามาก็พร้อมเปิดโอกาส
โหดูก่อนดีกว่า
ชอบคนหรือในในหรือนอกวงการคะ ถ้าเลื
ต้องเลือกใช่ไหมคะ ถ้าต้องเลือกน่าจะนอกวงการค่ะ เออ ทำไมครับเพราะมัน
ต้องตัดปัญหาหรืออะไรไงเหตุผลนิดนึงค่ะ เพราะ
ในวงการก็จะแบบต่างคนต่างไม่ค่อยมี
ลาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ค่ะก็เลยคิดว่านอกวง

ดีกว่าค่ะ หรือว่ากลัวคุยคุยกับคนไม่ แล้วไม่ชัดเจนพี่พูดไม่ชัดเฉยๆ

เอาจริงๆคือไม่ได้ plan ไว้ด้วยว่าจะเป็นในหรือนอก